เป็นคลิปของครูกับนักเรียน
มักจะเห็นกันบ่อยแล้วก็มักจะเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกาย
เหมือนทำโทษแต่มันรุนแรงไปหรือเปล่า
รุนแรงไปคือเป็นคลิปครูตบเด็กนักเรียนนี่แหละค่ะ

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่จังหวัดเลยกันก่อนค่ะ
คือขนาดยืนถ่ายไกลยังได้ยินเสียงดัง

เป็นเหตุการณ์ที่คนแชร์กันเยอะมากนะคะ

เลยค่ะว่ารุนแรงไปไหมต้องตบกันแรงขนาดนี้เลยเหรอ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามไปยังนายประวัติพงศ์สุขปื้อผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสองบ้านบุ่งสไลเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริง

ตัวเองนี่แหละเป็นคนตบเด็กนักเรียนในคลิป
นายประวัติพงศ์เปิดเผยนะคะว่า
ได้รับแจ้งว่ามีเด็กนักเรียน
มั่วสุมค่ะไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกไปตรวจสอบที่บริเวณหน้าร้านอาหารหน้าโรงเรียน
ก็เจอเด็กชายคนนี้พร้อมกับเพื่อน
พอตรวจค้นเนี่ยไม่พบสิ่งเสพติดนะคะ
มีแค่บุหรี่มวลเดียวอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
ก็เลยเกิดบันดาลโทษะตบเข้าไปที่นักเรียน
จากนั้นก็นำตัวเด็กไปพูดคุยตรวจปัสสาวะ
ก็ปรากฏว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงด้วย
ประสานไปยังผู้ปกครองของเด็กนักเรียน

ว่านักเรียนกลุ่มนี้มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

เคยออกจากโรงเรียนไปแล้วครั้งหนึ่งแต่เห็นแก่อนาคตก็เลยให้กลับมาเรียนอีกครั้งแต่พฤติกรรมยังเหมือนเดิมไม่ยอมเปลี่ยน
ผู้อำนวยการบอกว่าเด็กนักเรียนทุกคนก็เหมือนลูกเหมือนหลานนะ
ตัวเองก็เหมือนพ่อคนหนึ่งที่ต้องสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี

ไปดูที่บุรีรำกันต่อไหมคะคุณผู้ชม
ชาวบ้านโคกขามตำบลบ้านด่านที่อำเภอบ้านด่าน
จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์เลยค่ะที่บ้านของนางสาวบุษรารัตน์สังวานรำ
วิภาควิจารณ์กันในเรื่องของลูกชายของนางสาวบุษรารัฐวัย สิบหก ปีเนี่ย
เรียนอยู่ม สี่ โรงเรียนกลันทาพิทยาคม

เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาถูกนายวิรัติแสงกุล
ผู้อำนวยการโรงเรียนกลันทาพิทยาคม
ใช้มือตบบริเวณกึ่งกกหูกึ่งศีรษะ
จนหัวทิ่มแล้วก็ล้มฟุบไปกับโต๊ะนักเรียน

โดยผู้อำนวยการคนนี้บอกว่านักเรียนพูดไม่มีหางเสียง
คือน้องเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องเดินเข้าไปถามบอกว่าครูไปไหนครูผู้สอนหายไปไหน
ขออภัยผู้อำนวยการเนี่ยเดินเข้ามาถามเด็กว่าครูผู้สอนไปไหน
เด็กตอบว่าครูปล่อยแล้วแต่ไม่มีคำลงท้ายว่าครับ
แล้วผอก็พูดกับเด็กว่ารู้ไหมว่าผมเป็นใคร

แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์บันดาลโทษะที่เด็กพูดไม่มีหางเสียงแล้วก็ตบเด็กเนี่ยนะคะ
แม่ของเด็กบอกว่า ถ้าผู้อำนวยการไม่มาขอโทษ จะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ไปไหนอย่างนี้แต่เขาไม่ได้ระบุว่าถามเด็กมหนึ่งหรือถามใครไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้คือถามรวมทั้งห้องแล้วเด็กในห้องไม่มีใครตอบ ไอ้เจ้านี่ก็บอกว่า ครูครูปล่อยแล้ว อะ แล้วทีนี้แกบอกว่า ฟังเหมือนแบบเด็กมันพูดห้วนไม่มีหางเสียงพูดเครับ หมือนเด็กเถียง
ก็เลยคำว่าคำว่าครูปล่อยแล้วนี่มันเป็นการเถียงเหรอก็เลยถามแกเมื่อวาน
แกก็บอกว่าคิดมาคิดคิดดูอ๋อก็เลยมโนไปว่าเด็กมันเถียงมันก้าวแล้วมัน
ก็เลยมาลงโทษมันมันไม่ใช่เหตุ

ตบตรงไหน ตบท้าย

ผม เพราะว่าเอาดังๆดัง ตกโทษด้วยค่ะตกช่วงนี้ค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งนะคะว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยแอบเดินทางมาที่บ้านเด็กพร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน
เจรจากลายเกลี่ยกรณีที่เกิดขึ้นก็ยอมขอโทษเด็กค่ะ
แล้วก็รับปากจะจ่ายค่าทำขวัญให้เป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
โดยมีการทำหนังสือสัญญาต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านด้วย
ว่าจะจ่ายให้ในวันที่ สิบห้า กันยายน
แล้วก็กำชับด้วยว่าอย่าออกมาให้ข่าวอีก
ไม่ทันแล้วล่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ค่ะเป็นข่าวไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน สิบห้า กันยายนจ่ายจริงไหม